ความชื่นมื้นของชีวิตศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
หลังจากที่ป้องกันแชมป์โลกได้เจ้าตัวก็แน่นอนตอนนี้นะครับ
อยู่ที่ชุมพรเพื่อที่จะเตรียมงานแต่งงานนะครับ
ให้ราบรื่นที่สุดนะครับกับ การขึ้นสังเวียนครั้งสำคัญในชีวิตนะครับ
เป็นชีวิตจริงของเขาครับศรีสะเกดเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
โดยเป็นทีเซอร์พรีเวดดิ้งซึ่งถ่ายทำที่จังหวัดชุมพร
ก็เล่าเรื่องราวว่าเจ้าแหลมต้องผ่านการซ้อมอย่างหนัก
เพื่อบรรลุเป้าหมายในอาชีพก็คือการเป็นนักมวย
และเขาก็ทำสำเร็จกับการเป็นแชมป์โลก
และตอนนี้กำลังตามหาอีกหนึ่งเป้าหมายในชีวิตนั่นก็คือ
จ๋าพรนิมนต์สารแก้วว่าที่เจ้าสาวของเขานะครับ
วีดีโอตัวเต็มก็คาดว่าจะได้เห็นกันในงานแต่งงานของศรีสะเกษกับน้องจ๋าที่ศาลาอเนกประสงค์
ที่ว่าการอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ต่อไปครับ